ช่วงนี้ทหารใหม่เข้าฝึกกันเยอะเลย

ไปฝึกทหารก็ต้องตัดทรงเหมือนรองหวีเลย
นะฮะหลายคน สั้นๆเลยนะฮะทหารหลายคนบอกว่า สั้นๆน่ะ
นี่ตั้งแต่จบมต้นมาก็ต้องมาตัดครั้งนี้อีกครั้งหนึ่ง
แต่ว่าเรื่องของการตัดผมพอต้องใช้เจ้าหน้าที่ตัดเยอะ
ทางร้านต่างร้านตัดผมต่าง
เขารวมตัวกันเป็นจิตอาสาเข้าไปตัดให้ถึงในค่ายเลยนะครับ
นี่แหละครับชมรมร้านตัดผมตัดเพลินเป็นชื่อชมรมของเขานะ
จังหวัดเชียงใหม่พร้อมกับสมาชิกจิตอาสา
เดินทางไปบริการตัดผมฟรีให้กับทหารเกณฑ์ผลัดใหม่

ที่กองพันธุ์สัตว์ต่างค่ายตากศิลป์อำเภอแม่บริมนะครับ

คือเรื่องของเรื่องแก๊งช่างตัดผมจังหวัดเชียงใหม่

กิจกรรมจิตอาสาเขาจัดบ่อยนะครับ
โดยมีร้อยเอกเสวีแก้ววิจิตนายฐานฝ่ายยุทธการ
และการฝึกไปตรวจเยี่ยมดูแลความเรียบร้อย
และมีทหารเกณฑ์จำนวนมากที่ยังไม่ได้ตัดผมเลย
หรือผมยาวหรือตัดแล้วแต่ยังไม่ถูกตามระเบียบนะครับ
ต้องนำมาตัดใหม่ให้ถูกต้องตามหลักทรงผมของทหารใหม่
พร้อมกับต้องโกนหนวดโกนเขาให้ครบเซตนะนะ
โดยนายฤทธิไกรพงธิหรือว่าช่างอาร์ม
ประธานชมรมบอกว่าการไปให้บริการตัดผมครั้งนี้

และก็ได้ประสานขออนุญาตกับทางค่ายทหารล่วงหน้าไว้แล้ว
และได้รับอนุญาตให้ไปบริการทหารใหม่ทุกนายอยู่แล้วนะครับ

ก็เลยอยากจะมา บริการอาหารใหม่

ถามว่าทหารอิจฉาทรงผมของช่างหรือเปล่า

ไม่แต่ทหารหลายนายทำไมรู้ไหม
เขาบอกชื่นชอบผมทรงใหม่นี้นะ

บางคนบอกว่าหลังจากมต้นที่ห่างหายจากทรงผมทรงนี้มา

โอ้โห บางคนแทบจะเป็นแบบสกินเฮดรองหวีขนาดนี้

นี่เขา บอกว่าเป็นการโชว์หน้าเลยนะทรงเนี้ยอ๋อ
เท่นะ เออครับ แต่อย่าซูมมาที่ผม ผมตัดตรงนี้ไม่ได้ ค่ะ

หูเนี่ยทิ่มออกมาข้างนอกกลางออกมาอย่างนี้เลย